ข่าวนี้บอกเลยว่าโจ๋งครึ่มซะยิ่งกว่าอะไร

ใช้คำว่ากินบวบฝรั่งริมหาด

ริมหาดที่พัทยาแล้วเป็นเมืองของการท่องเที่ยว

จะมีงานที่เป็นเหมือนพัทยา Music Festival จัด งานนะคะเป็นเวทีอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ค่ะ
โอ้โหนักท่องเที่ยวก็เพียบสิคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพหน่อยละกัน
โอ้โหยังไงอะยังไงอะคุณดู
เหตุการณ์นี้มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ก็คนที่เขาอยู่แถวนั้นนั่นแหละค่ะ
กำลังพลอดรักกันแบบดูดดื่มอยู่ที่ริมชายหาดพัทยาจังหวัดชนบุรี
แต่เขาบอกว่าตอนที่พลอดรักมันก็ยังไม่เท่าไหร่หรอก
เพราะบางทีคุณก็จะเห็นว่าชาวต่างชาติบางทีเขาก็กอดกันจูบกันอะไรอย่างนี้
เขาก็เดินแยกจากกันหรือไปด้วยกันก็แค่นั้น
แต่อันนี้คุณคุณเห็นสาวชุดแดงใช่ไหมล่ะ
เขาบอกว่าสาวชุดแดงค่อยก้มลงต่ำ
แล้วก็เป็นอย่างในภาพจนเราต้องเซ็นเซอร์และไม่ต้องพูดต่อค่ะ
เอาเป็นว่าทำแบบไม่แคร์สายตาของคนที่อยู่แถวนั้นเลย
เพราะอะไรอย่างที่ขวัญบอกมันมีงานเทศกาลดนตรี
พัทยา Music Festival ไงเขาจะจัดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
พอเผยแพร่ออกไปทางโซเชียลโอ้โหเสียงวิพากษ์วิจารณ์
คนก็ว่ากันเยอะเลยบอกว่ามันไม่เหมาะสมแบบนี้
แล้วมันจะทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวด้วย
ช่วงนี้เนี่ยคนมาเที่ยวบ้านเรากันเยอะนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรงจุดดังกล่าว
เป็นชายหาดพัทยากลางนะคะที่พัทยานี่แหละ
ปรากฏว่านี่แหละค่ะพอไปดูตรงริมชายหาดเนี่ยนะคะ
ยามค่ำคืนนะคุณผู้ชมจะมีนักท่องเที่ยวมานั่งกันอยู่ตรงริมหาดเต็มไปหมด
แล้วเขาก็จะเดินกันเนี่ยแบบนี้นะคะก็จะมีร้านอะไรต่างนานา

ก็งงว่าทำไมคู่นั้นเขาถึงทำแบบนี้
แล้วมันยังมีพื้นที่ที่เป็นส่วนพื้นที่จัดงานด้วยนะคะ

คือจากภาพตอนนี้ยังยืนยันไม่ได้ด้วยนะว่า
คนที่ใส่ชุดแดงที่เราเห็น
เป็นผู้หญิงหรือไม่อันนี้ยังไม่รู้
กำลังดูกล้องวงจรปิดไล่ตามเส้นทางอยู่ค่ะ
ที่ว่าสองคนนี้เข้าออกพื้นที่ตรงบริเวณนั้น
ติดตามตัวมาสอบปากคำต่อไปค่ะ